เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงข้อแขนของคุณเลย
สายมูสายมู เออสายมู

แต่เขาบอกว่าคนที่พระราหูเข้านะอย่าคิดว่ามีแต่เรื่องไม่ดี

นะครับดังนั้นให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันสักนิดหนึ่งนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการไหว้พระราหูนี่ห้วยขวาง

คนเยอะมากนะฮะเมื่อคืนตามเลิกเวลาคุณสองทุ่มกว่า

หลายคนก็ไปตั้งโต๊ะเครื่องเส้นไหว้บูชาของดำมาแล้ว
คือจริงเลิกย้ายจริงเลยนะ
หมายถึงว่าพระราหูจะย้ายเข้าราศีเมษกับราศีตุล
ก็คือตีสองยี่สิบสี่นาทีของวันที่สามสิบ

แต่บางคนบอกว่าถือเลิกสะดวกสองทุ่มสิบสองนาทีก็คือ
แปดหนึ่งสองเนี่ยเพราะว่าเป็นเลขกำลังของราหู

บางคนก็ไหว้ได้ฮะสักสองทุ่มสิบสองนาทีดูสิคุณ

อันนี้ที่เดียวก็คือเทวาลัยพระพิคเนตสี่แยกรัชดา

ก็แน่นอนคนกรุงเทพไปไหว้กันที่นี่เยอะเลย

การจราจรติดขัดเล็กน้อยแต่ไม่ว่ากัน
เพราะว่าเป็นความเชื่อนะครับ
การจราจรเขาบอกว่าโอ้โหติดตั้งแต่แยกรัชดา

แล้วดูเกาะกลางถนนคุณ

คนมานั่งจับจองพื้นที่มายืนรอมาไหว้
มาถวายเครื่องเส้นไหว้กันเยอะเลยนะครับ

แต่บางคนก็รอเลิกจริงก็คือตีสองกว่า

ส่วนใครที่ไม่ได้เดินทางไปไหว้ตามสารที่ต่างนะฮะ
ก็จัดโต๊ะพร้อมเครื่องเส้นไหว้พระราหูของดำแปดอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นขนมเปียกปูนไข่เยี่ยวม้า

เปปซี่ก็ได้น้ำอัดลมนี่ก็ได้นะฮะ
พร้อมกับจุดทูบดำสามดอกแปดดอกหรือสิบสองดอก
ก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกแบบไหนนะครับ
ก่อนจะนำมาโพสต์ลงโซเชียลติดแฮชแท็กกันไว้เยอะเลย
นี่แฮชแท็กไหว้ราหู
ส่วนใหญ่แน่นอนขอพรฮะ
กลัวหลายคนกลัวบอกว่าพอพระราหูเข้าเนี่ยกลัว

แต่จริงแล้วพระราหูเข้าก็มีสิ่งดีเกิดขึ้น
หลายคนก็ขอพรขอโชคลาภขอเงินทองนะฮะ
การทำพิธีไหว้ราหูถือว่าเป็นความเชื่อนะครับ
นอกจากจะช่วยให้เรามีขวัญกำลังใจที่ดีขึ้นแล้ว
เขาบอกว่าสติสำคัญมาก
การยึดมั่นในคุณธรรมในการทำความดีเนี่ย
ก็ช่วยให้ผู้ที่ศรัทธาเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้น
แต่ทีนี้เราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทด้วยนะฮะ

ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขประสบความสำเร็จนะครับ